อย่างตลกชื่อดังแจ๊สชวนชื่นนะคะต้องบอกเลยว่าออกเพลงไหนมาก็ดัง แล้วก็ดังจริงๆ ค่ะ ไม่รู้ดัง ดังแบบดีหรือดังแบบไม่ดีล่ะน้องเชอ รี่ ล่าสุด เพลงเขาเนี่ยยับแม่ดังจริงๆดังแบบใน ทางแง่ลบนิดนึงก็เลยโดนลบออกจาก YouTube ไปแล้วแล้วก็โดนชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยยังไม่ได้ออกมาพูดเป็นเรื่องเป็น ราวล่าสุดแจ๊สเขาก็พร้อมให้สัมภาษณ์แล้วค่ะ เขาอืมค่ะ หลังจากถูกชาวเน็ตวิจารณ์ยับนะคะเกี่ยวกับผลงานเพลงยับ
แม่จนทำให้แจ๊สชวนชื่นตลกชื่อดังออกมาขอโทษแล้วก็ยอมรับกับการกระทำที่รู้เท่าไม่ถึงการอีกแล้วนะคะล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ชี้แจงถึงประเด็นนี้ผ่านสื่อครั้งแรกในงานรอบสื่อมวลชนภาพยนตร์หลวงพี่แจ๊ส สี่จี ค่ะเจ้าตัวก็แสดงนำนั่นเองโดยแจ๊สนะคะยอมรับกับการตัดสินของกระแสสังคม
อบคอบมากขึ้นค่ะ ก็ปล่อยไปเลยฮะก็คือไม่เป็นไรก็คือทุกสิ่งทุกอย่างถ้าคือสังคมเขาตัดสินไปแล้วว่าอ่าเราผิดผมก็ยอมที่จะทิ้งไปสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมบอกตรงว่าผมเป็นคนที่

ผมมันไม่มีอะไร
มันไม่มีอะไรดีเท่ากับความความ

แต่สิ่งที่ผมทำผมแค่อยากจะบอกว่า

ถึงแม้ใครจะมองว่าผมผิดแต่ผมบริสุทธิ์ใจ

ชื่อเพลงผมก็ยอมรับว่าผมคิดมาแล้ว

ผมไต่ตองมาแล้วเพราะฉะนั้นผม

เราก็มันมีสิทธิ์ที่จะต้องเจออุปสรรคอะไรอยู่แล้ว
คนในวงที่รอความหวังอยู่ผมก็ไม่ท้อครับ
เราเป็นแม่ทัพเราเราท้อไม่ได้หรอกครับ
ย้ำกันอีกครั้งแล้วกันเพลงของแจ๊สชวนชื่นเนี่ยยับแม่เนี่ย
ตอนนั้นคือหลายคนบอกว่าเป็นสองแง่สองงามหรือเปล่า

แต่ครั้งก่อนแจ๊สเขาอธิบายเอาไว้นะคะ
ยับแม่เนี่ยมาจากว่าแม่เนี่ยหมายถึงสาว
และยับเนี่ยคือชวนมาเต้นกันให้ยับเต้นกันให้สนุกเต้นให้เมามันนั่นเอง
แต่ก่อนหน้านี้ก็มีคนรณรงค์ในสื่อโซเชียลบอกว่า
อย่าใช้คำว่าแม่ไปร่วมกับคำหยาบหรือคำด่าอะไรทั้งนั้น
ให้ตัดคำว่าแม่ออกไปเพราะเป็นคำที่ยิ่งใหญ่
ไม่ควรจะมาเป็นคำด่าหรือว่ามาเป็นคำหยาบ
ไม่ว่าจะไปร่วมกับคำไหนก็ตามอะไรแบบนี้ด้วย

ตลกรูปหล่อพ่อรวยรถเก๋งติดแจ๊สชวนชื่น

รวยไงรวยแต่เขาเป็นคนฮา
ถ้าคุณผู้ชมคิดถึงเขาในช่วงนี้ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ไปติดตาม
ชมภาพยนตร์เขาไปติดตามได้ใน เอ็ม วี

พี่แจ๊ดก็ร่วมเล่นอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ